ความไม่ชัดเจนของการเมืองที่เป็นอยู่ในขณะนี้ได้เริ่มส่งผล
ต่อความเชื่อมั่นของภาคเอกชนแล้วนะครับเนื่องจากว่ามีการไปสำรวจ
ความเห็นของภาคเอกชนมามีการปรับลดลงสองเดือนติดต่อกันแล้ว
ก็เปิดเผยผลสำรวจดัชนีความเชื่อมั่นภาคอุตสาหกรรมเดือนพฤษภาคม
ปรับลดลงต่อเนื่องเป็นเดือนที่สองแล้วครับ
คำสั่งซื้อยอดขายในภาพรวมปริมาณการผลิต
รวมทั้งต้นทุนการประกอบการและผลประกอบการ

แล้วก็เรื่องของต้นทุนการผลิตยังคงทรงตัวที่ระดับสูง
แต่สิ่งสำคัญคือความกังวลกับเรื่องของความไม่แน่นอนทางการเมือง
เลือกตั้งมาครบหนึ่งเดือนยังไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้

ขอให้จัดตั้งรัฐบาลให้ได้ตามกรอบเวลา
เพื่อไม่ให้เกิดศูนยากาศทางการเมืองและความเชื่อมั่นของนักลงทุน
เพราะถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปมันจะอึมครึมไม่ชัดเจน
ไม่เป็นผลดีกับประเทศเลยครับในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ
เพราะว่าถ้าเกิดไม่จัดตั้งรัฐบาลและจัดตั้งไม่ได้ตามกรอบ

สุดท้ายจะส่งผลกระทบกับการเติบโตทางเศรษฐกิจของประเทศ